ดูกันต่อดีกว่านะคะเขาต้องบอกว่าคนนี้ปังมากจริงค่ะ
คิวงานเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลยค่ะ

สุไหงโกลกเลยนะ โอ้โหไกลแล้วเกิน รัวเลยคุณผู้ชมนะคะ น้องแป้งสรัญชัดค่ะ
ลูกสาวของพ่อเอชายาค่ะงานละครงานลิเกโอ้โหลุมตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ค่ะ
สาวแป้งยอมรับเลยนะคะว่าเรื่องงานเธอปังจริงค่ะ
บางครั้งทำงานยาวเจ็ดวันรวดเลยนะคะ
พอไหนจะพิธีกรบางวันถ่ายละครเช้ามีละครกับไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะคะ
ตกดึกก็ยังต้องไปคิวแสดงลิเกต่อค่ะ
ทำเอาสาวแป้งถึงกับแซวตัวเองเลยนะคะว่าทำงานเหมือนเป็นคนติดหนี้
แต่เห็นงานรุมแบบนี้นะคะถามว่าแฮปปี้ไหมนะคะ
ช่วงงานรุมหนักมันจะกระทบสุขภาพหรือเปล่า
พร้อมกับบอกว่าคุณพ่อเอเนี่ย

ทานอาหารบำรุงช่วงนี้ด้วยนะคะ

ตอนแรกก็หนูจะเป็นคนไม่ค่อยกินอาหารเสริม
ไม่ค่อยแบบบำรุงแบบกินยาอะไรมากมายอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้คุณพ่อบอกว่าต้องมีบ้างแล้วล่ะ

ฝันเลยนะฝันว่าแบบเฮ้ยตัวเองเล่นละครอยู่อย่างเงี้ยบางวันก็ฝันว่าตัวเองกำลังแบบอัดรายการ
อยู่อย่างเงี้ยมันเหมือนมันเหมือนหัวสมองมันแบบใช้ใช้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยเราก็ว่าเรานอนพอนะ
บางทีนอนห้าหกชั่วโมงก็น่าจะโอเค
แต่ว่าพอตื่นมาจริงทำไมมันล้า
มันเหนื่อยจังก็มีบ้าง วันเนาะเขาวิ่งงานเนาะทำงานเหมือนร้อนเงินนี่พวกเรานี่ของจริง